ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมีถุนความรักคนโสดจะได้พบคนถูกตาต้องใจ
ขอให้พึ่งผู้ใหญ่เจ้านายมาเป็นคนกลางจัดการความรัก

คนมีคู่แล้วมิตรต่างเพศจะให้คุณด้านทรัพย์สินมากกว่าเรื่องรักใคร่
สุขภาพมีปัญหาอุบัติเหตุทางน้ำลื่นล้มในที่มีน้ำ
ระวังโรคทางเดินหายใจ โรคเกาต์ โรคเรื้อรัง ความดัน โรคหัวใจ
และโรคระบาดเช่นไข้เลือดออกโรคพิษสุนัขบ้า
การเงินมีแนวคิดหรือวิธีการหาเงินได้ดีกว่าเดือนที่ผ่านมา
แต่ระวังการเจรจาทำความตกลงหรือลงนามเอกสารสำคัญทางการเงิน
จะมีผิดพลาดได้ง่าย มีรายจ่ายจรเพื่อตกแต่งบ้านเรือนที่ทำงานซื้อเครื่องประดับ
การงานมีเกณฑ์เดินทางบ่อยทั้งใกล้และไกล
ติดต่อธุรกิจนอกสถานที่ต้องใช้ไหวพลิบปฏิพาณ
ต้องใช้ประสบการณ์เก่าตัดสินใจที่รวดเร็ว
สับสนวุ่นวายกับการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานย้ายตำแหน่งระบบการงานใหม่
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์